เมื่อพระสงฆ์ประกาศเขตอุโบสถและไม่มีผู้ค้านกรรมสิทธิ์แล้วก็จะฝังลูกนิมิตเป็นที่หมาย และนิมิตนั้นต้องไม่เป็นสิ่งที่เคลื่อนย้ายได้ง่าย จึงนิยมฝังลูกหินกลมลงในพื้นดินตรงที่กำหนดเขตเช่นเดียวกับหมุดโฉนดที่ดินในปัจจุบัน
ส่วนใบสีมาก็คือเครื่องหมายให้รู้ว่าใต้ดินตรงนั้นมีลูกนิมิตฝังอยู่
เขตศรีมานี้เป็นเขตที่สำคัญของวัดเพราะในการกระทำสังคกรรมในบางกรณี
ผู้อื่นจะเข้าไปไม่ได้เลย หากมีผู้ละเมิดแล้วสังฆกรรมนั้นจะไม่สมบูรณ์
จะต้องทำใหม่จึงผูกสีมาไว้ชิดกับตัวโบสถ์ที่ริมผนังด้านนอกให้เห็นชัดเจน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒ